ด้านหลังนี้เป็นเรื่องที่อยากให้คุณผู้ชมดูข่าว นี้ค่ะครับ
แต่ดูข่าวนี้แล้วก็มันมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัว

ประโยคนี้เขายังคือพ่อไหม

ถอดประโยคนี้มาจากจดหมายที่เด็กสิบเจ็ดน่ะ
เขียนจดหมาย เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือว่าโด อ่าฮะ
พ่อเนี่ยกระทำชำราวมาหกปีเต็ม

น้องสาววัยสิบสามก็รับรู้เรื่องราวนี้

จังหวะนี้ที่จะให้คุณผู้ชมดูค่ะ
จังหวะที่ต้องการให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือค่ะ

น้องสองคน
มีใครมีใครโทรไปแจ้งแล้วป่ะ ไม่มี แล้วครับ แล้วผมมีคนโทรไปแจ้งความ พี่มีบัตรประชาชนไหมขอมีบัตรประชาชนหน่อย มีคนที่แตงฟ้าป่ะ
ขึ้นรถ ไปไปอยู่ น้องน้องขึ้นไปบนรถตำรวจอะ

จังหวะที่ตำรวจบุกเข้าไปช่วยอันนี้เป็นกล้อง
ติดหมวกตำรวจเนี่ยนะคะติดอกตำรวจเนี่ยเข้าไป
บุกเข้าไปถึงห้องแล้วนะฮะไป เคาะประตูปรากฏว่าเด็กหญิงเนี่ยใช่ ค่ะ
วิ่งสวนทางตำรวจออกมานะฮะ เออตำรวจก็เลยต้องให้ไปอยู่บนรถตำรวจก่อน ใช่คนนี้คนนี้

นี่แหละค่ะพ่อที่ข่มขืนกระทำชำราวลูกแท้มาหกปี
แล้วตำรวจบุกเข้าไปสามารถช่วย
เราขอเรียกว่าเป็นน้องพลอยละกัน น้องพลอยเนี่ยอายุ สิบเจ็ดครับ
แล้วน้องพลอยก็มีน้องสาวอีกคนนึงคือน้องแพลวอายุสิบสาม
ตอนที่น้องเห็นว่าตำรวจอยู่หน้าห้องนะ
เหมือนกับแบบน้องอยากจะออกมาจากขุมนรกอยากจะออกมาจากห้องห้องนี้ค่ะ
ทีนี้เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยขึ้น
คือเมื่อตอนบ่ายของวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตำรวจสายตรวจเขาก็ขับรถออกปฏิบัติหน้าที่อยู่ในเขตที่รับผิดชอบ
นี่แหละค่ะนั่นก็คือสิบตำรวจโทวรชัยสิริอัต
กับสิบตำรวจโทนฤชิตกอพงศ์
คือเขาขับอยู่แถวนี้ใกล้ๆกับสนบางเขนเนี่ยนะ ลาดตระเวน ใช่
อยู่นะฮะ ใช่ค่ะตอนที่ขับ รถออกลาดตระเวน ออกตรวจ อยู่เนี่ยนะเจอน้องน้องขึ้นไปบน รถตำรวจ
เจอน้องแพลวอายุสิบสามร้องไห้อยู่ตรงทางเท้า
ตำรวจเห็นแบบนี้เด็กร้องไห้ก็ต้องจอดรถไปถามสิคะ
ว่าหนูหนูเป็นอะไรอะลูกมาร้องไห้อยู่ตรงนี้ทำไม
น้องบอกว่าพี่หนูน่ะโดนพ่อข่มขืนแล้วก็ขังอยู่ในห้องพัก
ตรงทุ่งสองห้องเนี่ยน้องร้องไห้ใหญ่เลย
อีกอย่างหนึ่งที่น้องถือมาให้ตำรวจนี่ค่ะ
เป็นกระดาษจากสมุดโน้ตนะ
ใช่ฮะเป็นเศษกระดาษที่เอามาจากสมุดโน้ต
พี่สาวที่ตกนรกทั้งเป็นเขียนข้อความตัดเพาะถึงชีวิต
และเขียนข้อความเกี่ยวกับพ่อ
คุณดูแต่ละข้อความเอาแผ่นแรกก่อนนะ
มีข้อความว่าพ่อทำร้ายร่างกายพี่
ทั้งกายทั้งใจพี่ไม่ไหวแล้ว
อยากจะแจ้งความไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิต
พ่อพาพี่ไปโรงแรมไม่ไหวแล้วจริง
ส่วนแผ่นที่สองน่ะก็มีข้อความค่ะ
เขียนว่าจะเอายังไงดีเขายังคือพ่อไหม

ประโยคนี้ เขายังคือพ่อไหมที่ทำกับเราแบบนี้อืม
ค่ะ แล้วก็แผ่นสุดท้าย
เขียนเอาไว้ว่าทนมานานแล้ว
สรุปนางทำอะไรตัวเองจริงๆใช่ปะ เนี่ย เหมือนกับอืม
เหมือนกับเป็นพี่น้องเขาเขียนกันแล้วก็ถามตอบกันแบบนี้ค่ะ

บ้างแหละว่าพี่ตกลงเขาทำกับพี่อย่างนี้

แล้วก็ตัวพี่ก็อาจจะตอบกลับมาแบบว่าใช่

พ่อก็มาทำแบบนี้กับพี่

และตัวพี่สาวที่ถูกกระทำก็เขียนเหมือนกัน
บอกว่าป้าเขียนระบุชื่อไว้ด้วยนะ
ป้าเข้าข้างพ่อเรื่องที่พี่มีอะไรกัน
ป้าเนี่ยไม่รู้เรื่องพ่อพี่ไม่อยากทำร้ายพ่อ
ทำยังไงดีพี่น้องปรึกษากันแบบนี้
ปรึกษาลงบนกระดาษเนี่ยเขียนข้อความถึงกัน

ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบที่ห้องพักนะ
น้องพลอยวัยสิบเจ็ดปีอยู่กับพ่อ
พ่อชื่อว่าพลอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
แล้วตอน ที่อย่างที่ บอกว่าพอน้องเห็นตำรวจน้องรีบวิ่งออกมานะนะ พี่มานี่ ไปไหนครับนั่งเฉย
แล้วบอกว่าเนี่ยหนูโดนขังอยู่ในห้องนี้ สี่สิบแปด ชั่วโมง

พ่อทำร้ายร่างกายนะแล้วพ่อกระทำชำเรา

พ่อถ่ายคลิปตอนที่กระทำชำราวน้องเอาไว้ด้วยค่ะ
ตำรวจนะไปตรวจค้นในห้องเลย

เจอเป็นวีดีโอซ่อนอยู่ตรงหัวเตียง
แล้วมันมีมือถืออีกสองเครื่องด้วยนะ
ตอนที่ตรวจยึดมือถือสองเครื่อง
เปิดดูว่าเอ๊ะในนั้นในอัลบั้มในมือถือนั่นน่ะมีอะไรบ้าง

พ่อมีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวหลายคลิปเลย

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอาตัวพ่อไปที่สอนอทุ่งสองห้องนะ

น้องพลอยบอกแบบนี้โอ้ยิ่งฟังก็ยิ่งปวดใจเหลือเกิน
เนี่ยมือถือที่วางอยู่หน้าตำรวจนี่นะคะ

เพราะว่าในนั้นมีแต่คลิปแล้วก็มีภาพเปลือยของลูกสาว

หนูโดนพ่อข่มขืนตั้งแต่หนูอยู่ป .หก
พอแม่หนูเลิกกับพ่อแล้วพ่อก็มาลงกับหนูมาทำร้ายหนู
หนูพยายามจะขอความช่วยเหลือจากญาติแล้วก็ไม่มีใครเชื่อ

หนูจะหนีออกมาหลายรอบแล้วค่ะ
แต่ว่าหนูก็โดนจับได้ตลอดเลย
หนูเลยตัดสินใจเขียนระบายทุกอย่างลงในเศษกระดาษนั้นน่ะ
แล้วก็ให้น้องสาวเนี่ยเดินถือกระดาษนี้ออกไป
เพื่อที่ถ้าเกิดเจอตำรวจจะได้บอกตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือหน่อย
ทีนี้ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาค่ะ
คนเป็นพ่อเนี่ยนะคือเรื่องของสื่อลามกอนาจารย์
เพื่อไปแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศ
แล้วก็มีเรื่องของการหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่น
เพราะว่าขังน้องอยู่ในนั้นสี่สิบแปดชั่วโมงนะคะ
แล้วก็ต้องนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
เป็นห่วงเหลือเกินทั้งสภาพกายสภาพใจของน้องทั้งสองคน

ตอนนี้น้องอยู่ในการดูแลของพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ด้วยนะคะ
ต้องเอาผิดให้แบบถึงที่สุดเหมือนกันเนาะ
แล้วก็ต้องดูแลเด็กต่อด้วยนะครับ